โอ้โหจะให้ดูว่าเป็นโรงแรมหรูเลยนะ

ก๊าซระเบิดบึ้ม สภาพเป็นแบบนี้
มันไม่ใช่แค่แบบการระเบิดแล้วอยู่แค่จุดนั้น
แต่นี่อาคารถล่ม ถล่มเลยอะเป็นอาคารโดมสองชั้นครับ
ไว้จัดเลี้ยงของโรงแรมแห่งเนี้ย โอ้โหที่อำเภอเมืองราชบุรี โอ้ยดูสิดูสิ
แทบไม่เหลืออะไรเลยนะ น่า อะผมผมสันนิษฐานนะโรงแรม อย่าโกรธผมค่ะ เออ
น่าจะต้องลื้อกระทบโครงสร้างดูทรงแล้ว พี่เบิร์ต ผนังปูนอะไรก็
แตกกระจายหมดเลยอืมกระจกอาคารใกล้เคียงก็แตกเสียหายครับ
เก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับตอนเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
จากอาคารเสียหายแล้วมีคนงานโดนไฟคลอกไปสี่คนนะ
เป็นชายหนึ่งหญิงสามครับที่น่าเป็นห่วงคือในสี่คนนี้
สาหัสสองคน มีแม่ครัวหนึ่งคนแล้วก็มีพนักงานจัดเลี้ยงสามคนครับ
จากการสอบถามคนงานทราบทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แม่ครัวก็เตรียมทำอาหารอยู่จะเลี้ยงคนงานไง
แต่จังหวะที่แม่ครัวจะใช้ปืนปืนยิงเปิดเตาแก๊สอะ
เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นครับแล้วก็บึ้มเลยฮะ
เพราะดีว่าวันเกิดเหตุเป็นวันหยุดคุณผู้ชม

มีแค่พนักงานของโรงแรมนี่แหละ หลังเกิดเหตุครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เป็นอาคารใช้เป็นห้องประชุมสัมมนานะเสียหายทั้งหลัง
ครับแล้วก็จะมีสระน้ำขั้นกลาง
ส่วนอาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนี่เราทำกราฟิกให้ดู อ่า
อาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นห้องจัดเลี้ยงแล้วก็ห้องพักลูกค้า ค่ะอ๋อ
ซึ่งอาคารนี้เนี่ยมีกระจกแตกทรัพย์สินก็เสียหายไปเยอะเลยค่ะ
ส่วนของครัวและห้องเก็บของครับจะอยู่ชั้นล่างของอาคารครับครับ
แล้วก็ด้านหลังโรงแรมใช้เก็บถังแก๊สขนาดใหญ่

คือถ้าถังที่ใช้ในครัวเรือนมันสิบห้ากิโลกรัมใช่ไหม

ไอ้นี่สี่สิบแปดกิโลกรัมคุณผู้ชมลองคิดดูหกถังด้วยกัน
ถังแก๊สทั้งหมดก็ต่อท่อเดินแก๊ส
ไปยังจุดทำอาหารในห้องครัวครับ
สถานที่ตรงนี้ก่อสร้างมากว่าสิบปีแล้ว
พอเข้าไปตรวจสอบจุดที่เก็บถังเนี่ย
พบว่าบริเวณวาวเปิดวาวปิดมันถูกปิดอยู่นะ
ไม่ได้เสียหายครับ แต่มีไอ้ถังเล็กไอ้ถังขนาดครัวเรือนนะสิบห้า กิโลกรัม อ้าวเหรอคะ ฮะฮะดอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ความเสียหายทั้งหมดนี้เกิดจากไอ้
กิโลกรัมเท่านั้นเหรอ เฮ้ย เออ แล้วมันอยู่ในห้องชั้นล่าง ที่เสียหายไปครับ ก็เลยคาดว่าไอ้ถังเล็กนั่นน่ะน่าจะรั่วไหล ทีนี้พอรั่วไหลก๊าซมันสะสมสะสมเป็น ไออยู่ใน แอ่งเนี่ย ลักษณะเป็นแอ่งใช่ไหม พอสัมผัสกับประกายไฟก็บึ้มเลยครับอา ค่ะ โอ้โฮ ดูดิ โอ้โฮอาใช่ เต็มอะเออเต็ม ห้องไปหมดเออ อ๋อ
ผนังของตัวอาคารส่วนใหญ่ก็สร้างจากอิฐมวลเบาผนังก็เลยถล่มง่ายค่ะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปครับ
ก็ต้องเตือนผู้ประกอบการร้านค้าโรงแรมต้องหมั่นสำรวจ
ตรวจ สอบถังแก๊สท่อแก๊ส ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมใช้งาน

แล้วก็ไอ้วาวเปิดปิดเนี่ยมันชำรุดเนี่ยต้องรีบเปลี่ยนนะคุณผู้ชมฮะ

ดม ซะหน่อย อ่ามีกลิ่นแปลกๆเนี่ยต้องรีบตรวจสอบแล้ว ได้กลิ่น กลิ่นแปลก
แล้วหาที่มาด้วยว่ากลิ่นมันมาจากไหนครับ
โอ้โหไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดลักษณะเช่นนี้

แต่ว่าดอมคือไม่ใช่เตือนแค่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือว่าโรงแรมอย่างเดียวหรอก
เพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากไอ้ถังแบบที่ใช้ในครัวเรือนบ้านเรา
สิบห้ากิโลมันคือถังที่อยู่ตามบ้านเลย
ก็ต้องระวังต้องตรวจสอบต้องเช็คกันด้วยนะ

ไม่ว่าจากกับคนหรือว่ากับสิ่งของนะครับคุณผู้ชมครับ